ไปดูเรื่องปฏิหารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
เรื่องนี้เป็นไปได้เหรอตายแล้วตายแล้วนะ
แต่ฟื้นกลับขึ้นมาได้เฉยเลย

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
คือกู้ภัยมูลนิธิพิทักการและแพทย์เวรโรงพยาบาล
พหลพลพยุหเสนาพร้อมกับตำรวจสภเมืองกาญจนบุรี

ไปตรวจสอบเหตุคนนอนเสียชีวิตภายในห้องน้ำ
ภายในบ้านเลขที่ สามหกสี่ทับสอง ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ลักษณะที่พบตอนแรกเป็นแบบนี้จริง
ที่เกิดเหตุก็เจอกับนายระเมษจันทโกอายุยี่สิบปี
ลูกชายของเจ้าของบ้านคือไม่สวมเสื้อนะกางเกงก็เอาลง
ไปอยู่ที่ปลายเท้าแล้วก็นั่งอยู่บนโถส้วม
คอนี่เอียงเลยคุณผู้ชมเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ตอนนี้ฟื้นมาคุยแล้วนะ
คุณเชื่อไหมตอนนั้นคอเอียงพิงกับผนังห้องน้ำ
แล้วเขาเนี่ยนะเนื้อตัวเนี่ยแข็งนิ้วมือเริ่มเขียว
ในวันนั้นตรวจชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบชีพจรเลย
กู้ภัยใช้ผ้าห่อศพแล้วก็บอกว่านายระเมฆตายแล้ว
คือตอนนั้นแพทย์บอกว่าไม่พบชีพจรแล้วก็คือเสียชีวิตแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ ทีนี้ลองไปถามกู้ภัยกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะครับ
ก็คือนายเวชสวุฒิย่ำรุ่งราตรีเป็นกู้ภัยมูลนิธิพิทักการ
ก็เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นแหละฮะกล่าวว่าตัวเขาเอง
แล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลบหนพลพยุหาเสนา
เป็นคนอุ้มร่างของนายระเมฆออกมาจากห้องน้ำ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ ชั่วโมงและในขณะที่กำลังห่อศพ
ใส่รถพยาบาลก็สังเกตเห็นว่านายราเมศกระพริบตาปิ้งปิ้ง ปิ้ง ค่ะฮะ
กระพริบตาครับกระพริบตา ทีนี้ กู้ภัยเขาก็สะกิดเพื่อน
เฮ้ยเพี้ยนเราเห็นเราเห็นศพเนี่ยกระพริบตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เพี้ยนช่วยดูหน่อยเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนก็ดูแล้วก็ตกใจ
เฮ้ยนิ้วมือนิ้วมือเริ่มขยับด้วย
เอาไปลองฟังเสียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะฮะ
ตอนนั้นไม่มีใครแบบอุ๊ยตกใจ
ตกใจครับแต่ก็ทำอะไรไม่ถูก
เพราะเราเห็นเขามีชีพจรเราก็ต้องรีบนำเขาส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ตกใจที่ว่าน้องฟื้นมาแล้วเราก็ต้องรีบทำในในส่วนของเรา
มันเป็นศัพท์เขานะศพเด้งไม่เกี่ยวอะไรกับหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
นายระเมฆคนนี้ คนที่เขาว่ากันว่าเป็นศพนั่นแหละในวันนั้น
นี่หนุ่มตายแล้วฟื้นคนนี้นายระเมฆมาเล่าให้ฟังว่า
วันนั้นตัวเขาเกิดเหตุปวดท้องอุจจาระ เข้าห้องน้ำไป
พยายามเบ่งเลยเบ่งเบ่งแต่ระหว่างเบ่งรู้สึกหมดแรง
จึงนั่งพิงกับผนังแล้วก็หลับไปสักพัก
ค่ะแล้วตอนที่เขาหลับเขาบอกว่าเขาได้ยินนะ
ได้ยินเสียงญาติญาติคุยกันแต่ตัวเขาขยับร่างกายและลืมตาไม่ได้
จริงเหรอลักษณะแบบนี้เราลองจำลองเหตุการณ์ให้ได้ดูนะฮะ

แล้วตัวเขาบอกว่าเขารวบรวมสมาธิแล้วแข็งใจเลยนะ
พยายามขยับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
เพื่อเพื่อที่จะสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ว่าเก๋ายังไม่ตาย
แล้วก็สามารถกระพริบตาได้อย่างที่เล่าให้ฟังล่ะครับ
ก็คือได้ยินเสียงป้าได้ยินเสียงคนคุยกันนี่แหละครับพี่
แต่มันลืมตาไม่ขึ้นมันพูดไม่ได้มันขยับไม่ได้ครับ
เราเคยมีอาการแบบนี้ไหมก่อนหน้านี้
ก็เคยมีบ้างแต่ไม่ได้หนักขนาดนี้ครับ
จะมีแค่แบบช่วงตอนเช้า
เหมือนยังนอนไม่เต็มที่มากกว่า
เอางี้ถามหมอดีกว่า
ถามหมอไหมอยากรู้เหตุการณ์แบบนี้เป็นไปได้เหรอ?

ทีมตลอดข่าวของเราก็สอบถามข้อมูลไปยัง
นายแพทย์สมเจตเหล่าลือเกียรติ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพยุหะเสนานี่แหละ
ก็ทราบว่า นาย นายระเมศเนี่ยคือป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว
คือบางครั้งในชีพจรจะเต้นอ่อนจนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่พบ
แต่หัวใจและระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายยังคงทำงานอยู่ไง
ในวันนั้นก็คาดว่าหากร่างกายหยุดทำงานเกินสิบนาทีนะ
นายระเมฆอาจจะกลายเป็นเจ้าชายนิทาได้ทันทีนะ
ส่วนที่นิ้วมือและจุดต่างของร่างกายมีสีเขียวช้ำแล้วก็เริ่มแข็งเนี่ย
คุณหมอเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะนายระเมฆไม่ได้เปลี่ยนอิริยบทไง
คือนั่งหลับอยู่อย่างนั้นนานไง
เลือดมันไม่ได้ไหลเวียนไปตรงนั้นหรือเปล่า
ทีนี้ทั้งนั้นวันนั้นเนี่ยคุณหมอเขายอมรับว่าแพทย์ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เป็นแพทย์จบใหม่ยังขาดประสบการณ์จึงไม่ได้ทำการตรวจสอบรูม่านตา
และตรวจสอบชีพจรอย่างละเอียด

แล้วก็เรื่องของการตายแล้วฟื้นอันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะ
ในเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
รวมไปถึงคำอธิบายทางการแพทย์ด้วยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเป็นโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วนะคะ
ใครที่เคยมีปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องตรวจสอบและดูแลตัวเองดี
แล้วก็ต้องมีแบบว่าญาติญาติดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะคะ